เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวที่มันแปลกนะครับ
เขาบอกว่าไอเดียนี้ก็เจ๋งไม่แพ้กัน
เมื่อเจ้าของรถบรรทุกเมืองกรุงเก่าอย่าง
อายุทยาเนี่ยนะเขาลงทุนเพ้นเป็นสีรูปต่าง

เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้ไปเที่ยวกันครับ

รถคันนี้เป็นของนี่เลยนะครับ

แล้วก็เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัด

ส่งสินค้าอะไรแบบนี้ขนถ่ายนะ

เงินเงินกระเป๋านะมาให้กับช่างเพ้นสีเพ้นเป็นรูปต่างสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอายุทยานะครับ
อย่างเช่นวัดชัยวัฒนารามปลาตะเพียนบ้างรถตุ๊กบ้างก๋วยเตี๋ยวเรือบ้าง
โรตีสายไหมก็มีอันนี้ขึ้นชื่อ อยู่แล้วในจังหวัดอยุธยา แล้วก็มีปราสาทนครหลวง โอ้ ของดีของเด็ดอยุธยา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
เออใช่พอเห็นแบบนี้แล้วมันหยุดยั้งไม่ได้เพลงมันขึ้นมาจริง
พอแล้ว เปลี่ยนไปดูภาพอื่น
ไปดูภาพอื่นบ้าง คือถ้าใครเห็นอะไรอย่างนี้มันก็จะแบบนึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดอยุธยา
ต้องก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมแล้วก็ใครที่พบเห็นเนี่ยไปเที่ยวกัน
แกบอกว่าได้ไอเดียนี้มาจากเพื่อน
เพราะว่าเห็นรถของเพื่อนที่เป็นรถบรรทุก
อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรี
มีการเพ้นสีตัวถังรถให้เป็นรูปสะพานแม่น้ำแควร์
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างในจังหวัด

เพราะฉะนั้นรถบรรทุกของเรารถสิบล้อของเราก็ทำได้

เพื่อเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องราวในจังหวัด

ให้เป็นที่รับทราบทั่วประเทศเพราะว่ารถบรรทุกพวกนี้
เวลาเขาวิ่งเขาไม่ได้วิ่งเฉพาะในอายุทยาอย่างเดียว
เขาวิ่งข้ามจังหวัดไปนู่นขึ้นเหนือร่องใต้อะไรก็ว่าไป

เป็นการประชาสัมพันธ์จังหวัดด้วยของดีในจังหวัด
ใช่แล้วล่ะครับแล้วก็คนในจังหวัดนะครับ
แล้วก็หน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องเห็นถึงความสำคัญแบบนี้
เตรียมที่จะช่วยเหลือประชาสัมพันธ์นะครับ

อยู่ในจุดที่ประชาชนก็เห็นเยอะ

และที่สำคัญเห็นแบบนี้ผมเองก็เกิดไอเดีย
ยังไง นี่ควักเงินไกลกระเป๋านะ
ตกแต่งรถตลอดข่าวของเราเองเลย

เป็นไงเป็นไงของผมก็มี
ตะลึงงึงงังมากเลยคุณ
ครบทั้งสามคนแบบนี้
ประชาชนที่เห็นรถตลอดข่าวของเรา
เคลื่อนที่ไปก็จะรู้ทันทีว่าที่จังหวัดนั้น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

โปรโมทรายการไง

รักอะ ทำไมคุณต้องใส่สูตรสีม่วง
อยากรู้อยากรู้
เหมือนจะไปทำขวัญอะไรนะ
ขวัญนาคเออ ต้องใส่สูทม่วงเหรอ?